มาที่เรื่องของการเลือกตั้งสมาคม

ในส่วนของนายกอีกไม่ถึงสองสัปดาห์นี้แล้ว

ก็ได้มีการออกมาประกาศรายชื่อว่า
ใครผ่านคุณสมบัติบ้างนะครับ
เพื่อที่จะต้องส่งรายชื่อผู้สมัคร
รับเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
อุปนายกสมาคมแล้วก็สภากรรมการ
ให้กับสโมสรสมาชิกรับทราบ
ตามระเบียบการเลือกตั้งที่ต้องส่งรายชื่อ
ก่อนการเลือกตั้ง สิบห้า วันนะครับ
ปรากฏว่านะครับในส่วนของผู้สมัครนายกสมาคม
ที่ผ่านคุณสมบัติก็เป็นไปตามคาดนะครับ
ก็มีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงแล้วก็นายพินโยนิโรธ
ส่วนนายวรวีมะคุดีถูกตัดสิทธิ์
เนื่องจากผิดระเบียบเลือกตั้งที่เคยถูกสมาคมฟ้องร้อง
และถูกคำสั่งลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับ
ก็เป็นไปตามความคาดการณ์ของสื่อมวลชนที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
นอกจากนี้ทีมงานของนายพินโยนะครับยังถูกตัดสิทธิ์อีกห้าราย
แบ่งเป็นอุปนายกสองคนก็คือดรปัญญาหารลำยวง

เนื่องจากผู้เสนอชื่อไม่ใช่สมาชิกของสมาคม

ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนายวิชัยล้ำสุทธินะครับ
เนื่องจากผู้ลงรายมือชื่อไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
ส่วนสภากรรมการของนายทีมนายพินโยนะครับ

นายสมชาติจิตอดุลการ นายคุณดอนงามธุระนะครับ

เนื่องจากผู้เสนอชื่อไม่ใช่สมาชิกของสมาคม
และผู้ลงรายมือชื่อไม่มีอำนาจทางกฎหมายครับ
ขณะที่ทีมงานบริหารของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
พร้อมด้วยอุปนายกห้าคนที่นำโดย
นายอนบสิงโตทองนายอดีศักดิเบนจสิริวัล
นายสุภสินลีลาฤทธิ์นางสาวสิริมาพานิชีวะ
แล้วก็นางลักษณะนันรัศมีธนานันต์
รวมถึงสภากรรมการอีก สิบสาม คนก็ผ่านคุณสมบัติครบทั้งหมดนะครับ
ด้านนายธีรพงศ์วัฒนวงศ์พินโยนนะครับ
หนึ่งในผู้สมัครสภากรรมการในทีมของนายพินโยนิโรธ
กล่าวว่าจากการถูกตัดสิทธิ์ดังกล่าว
ในประเด็นการรับสมัครที่ไม่ยุติธรรม
เนื่องจากมองว่าทางสำนักเลขาธิการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เป็นธรรมนะครับ
เพราะฝ่ายของตนได้รับทราบข้อมูลที่คาดเคลื่อนครับ
ครับขณะที่นายกรวีปริศนานันทกุล
เลขาธิการสมคมกีฬาฟุตบอล
กับทางสำนักงานเลขาธิการ
เพื่อหาลือในเรื่องการจัดการเลือกตั้ง

ลักษณะการปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
แล้วก็สามารถให้สมาคมดำเนินการจัดการเลือกตั้งตามกำหนดนะครับ
ส่วนประเด็นการตัดสิทธิ์นายวรวีมะกุดี
เหตุใดจึงต้องระบุคุณสมบัติ
แล้วก็พบว่ามีบทลงโทษดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะครับจึงไม่ติดใจในประเด็นนี้
ขณะที่ประเด็นที่นายวรวีอ้างว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ผิดคุณสมบัติข้อ สามสิบสามจุดสามเจ็ด นะครับที่ผู้สมัครต้องไม่เคยกระทำการเสื่อมเสียกับสมาคม
และหยิบยกประเด็นที่สมาคมเนี่ยแพ้คดีเรื่องสิทธิประโยชน์กับสยามสปอร์ตซินดิเคต
และพบว่าคดียังไม่สิ้นสุดเพราะทางสมาคมได้ยื่นอุทธรณ์ต่อ
อีกทั้งยังไม่ได้มีการจ่ายเงินนะครับจึงถือว่าพลตำรวจเอกสมยศไม่ผิดคุณสมบัติในข้อนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งวาระสำคัญที่จะเกิดขึ้นสำหรับวงการฟุตบอลไทยใน
กับการเลือกตั้งนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับจะจัดที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์ลาดพร้าวเวลา สิบ นาฬิกา
เชื่อว่าในช่วงโค้งสุดท้าย หรือแม้กระทั่งก่อนจะเปิดประตูเข้าสู่วาระการประชุมเนี่ย
ต้องมีเรื่องต่างติดตามมาอย่างมากมายแน่นอนนะครับ